คุณผู้ชมคะที่จังหวัดสุราธานีมีคนไปพบศพผู้ชายคนนึงค่ะ
นอนคว่ำหน้าริมชายหาดนะคะ
เบื้องต้นยังไม่รู้เลยค่ะว่าผู้เสียชีวิตคือใคร
ช่วงประมาณสักเกือบหกโมงเย็นของวันนี้
ว่าพบศพผู้ชายคนนี้ค่ะริมชายหาดแหลมสุย
ที่ตำบลภูมิเรียงอำเภอชายานะคะก็ต้องมาตรวจสอบกันนะคะ
ที่เกิดเหตุตรงนี้พอตรวจสอบรอบรอบแล้วเนี่ย
มันก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรไม่ได้มีเอกสารอะไร
เกี่ยวกับที่จะไปเชื่อมโยงกับตัวผู้ชายคนนี้
อายุน่าจะสักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นะคะ
สภาพศพคือคว่ำหน้าอยู่กับพื้นทรายเลย
ใส่เสื้อแขนยาวสีเทาใส่กางเกงขาสั้นสีดำ
สูงสักประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร

ไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สองถึงสาม วัน
ว่าผู้ตายน่าจะจมน้ำค่ะและถูกคลื่นซัดมาเกยอยู่ริมหาด

ช่วงนี้เป็นฤดูฝนฝนตกหนักนะคะ

ตำรวจก็เลยไม่แน่ใจว่ามีคนสูญหายในพื้นที่ตรงนี้ไหม
มีคนสูญหายในพื้นที่ใกล้เคียงหรือเปล่า
ก็นำศพไปเก็บรักษาที่โรงพยาบาลชายานะคะ
แล้วเดี๋ยวจะต้องดำเนินการตามขั้นตอน
ต้องพิสูจน์ทราบว่าศพนี้คือใครนะคะ